คุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ปกครองค่ะ
ผู้ปกครองท่านนี้คุณแม่บอกว่าช้ำใจเหลือเกินนะคะ
เห็นสภาพที่หัวลูกเนี่ยเหมือนมีรอยแผล
แล้วไปได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า
คุณครูทำโทษลูกที่อยู่เพียงแค่ปสอง
เอาหนังสือโยนใส่หัวน้อง
เพียงเพราะว่าน้องทำการบ้านผิด
แล้วเลือดนี่ซึมนะคะตรงบริเวณศีรษะของน้อง
คุณแม่เอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงผ่านโซเชียล
คนก็เลยแห่กันมาตั้งคำถามถึงเรื่องนี้กันมากมาย

แต่จะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูโพสต์นี้ก่อน
คุณแม่โพสต์เอาไว้แล้วมีข้อความระบุว่า

ปสองทับสามคืออยากรู้ว่าทำไมครูต้องทำแบบนี้กับลูกฉัน
โยนหนังสือใส่หัวลูกสาวฉันจนหัวแตก
ฉันเป็นแม่ไม่เคยทำลูกหัวแตกเลย

นี่แค่เด็กเข้าใหม่เองไปเรียนยังไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำ

ลูกฉันแค่ทำการบ้านผิดถึงกะต้องทำแบบนี้เลยเหรอ

ต่อว่าคุณครูท่านนี้กันมากมายนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องการตามหาความจริงเรื่องนี้นะคะ
ไปติดต่อสอบถามกับผู้โพสต์
ก็คือคุณแม่นี่แหละค่ะคุณอำพรอายุยี่สิบสี่ปี
เล่าแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้ตอนปหนึ่งเนี่ยลูกเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนใกล้บ้าน
จนกระทั่งมาปสองค่ะย้ายไปอยู่โรงเรียนชื่อดัง

เป็นโรงเรียนชื่อดังที่อยู่ในตัวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เพราะอยากให้ลูกมีพัฒนาด้านการเรียนที่ดีมากขึ้น

ก็เลยถูกลูกถูกครูทำโทษรุนแรงเกินกว่าเหตุ

น้องเล่าให้แม่ฟังว่าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ถูกครูท่านนี้ทำโทษด้วยการโยนหนังสือใส่หัวอย่างรุนแรง
ตอนนั้นหน้าผากมีเลือดซึมออกมา
ลูกสาวบอกว่าทำการบ้านวิชาภาษาไทยไม่ถูกต้อง
ลูกไม่กล้าที่จะบอกแม่แต่แม่สังเกตเห็น
แล้ววันศุกร์ลูกบอกไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
สุดท้ายแม่เค้นถามจนน้องยอมเล่าออกมา

ไม่คิดว่าครูจะทำโทษน้องรุนแรงขนาดนี้

และอยากจะให้โรงเรียนตรวจสอบพฤติกรรมของครูรายนี้ด้วย
เพราะคุณแม่ได้ข้อมูลมานะคะนี่ตามคำบอกเล่าของแม่นะ
ผู้ปกครองหลายคนบอกลูกโดนแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ก็ไม่ได้เอะใจว่าสงสัยเขาจะอาจจะดื้อหรือเปล่าอะไรงี้ครูก็เลยเหวี่ยงใส่แต่ไม่เห็นแผลค่ะ แต่พอวันนี้มาปุ๊บเขารู้สึกแบบ เหมือนเจ็บๆตรงนี้นะคะ แล้วคราวนี้ก็เลยเปิดดูเขาก็เลยบอกแม่คะมันแตกนะแล้วเลือดน่ะ
มันย่อยเข้าตาหนูตอนหนูเขียนหนังสือ
หนูก็เลยอ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ

หนูก็เลยบอกเงียบเขาก็ไม่พูด

หนูก็อยากรู้แค่ว่าแค่ทำการบ้านผิด

ใช่ค่ะแล้วมีคนข้างบ้านทำพิษสองสามรอบ

อันนี้เดี๋ยวเราต้องฟังทางฝั่งของโรงเรียนอีกทางหนึ่งด้วย

เพราะเห็นคุณแม่บอกว่าล่าสุดเนี่ยคือเหมือนกับโรงเรียนมีการประสานติดต่อมาแล้วนะคะ บอกว่าจะเดินทางไปพูดคุยกับคุณแม่เนี่ยผู้ปกครองที่เนี่ยเจอกับน้องด้วยเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยจะไปคุยกัน
ก็เลยเดาว่าเป็นไปได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตามเรื่องนี้ให้นะคะติดตามได้ทุกช่วงข่าวว่าทางโรงเรียนจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะ